เล่าไปเหมือนกับเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่
แต่มันเป็นเหตุการณ์ใหม่แต่พฤติกรรมเดิม
เป็นพฤติกรรมที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ
วัยรุ่นไปตีกันในร้านเหล้า

แล้วก็ไปตีกันที่โรงพยาบาลต่อครับอันนี้ยังดีเข้าไปไม่ถึงข้างในนะที่ด้านหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลค่ะ
ช่วงดึกเมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจสายตรวจสพเมืองยะโสธรไประงับเหตุทำร้ายร่างกายกัน
ที่ลานจอดทางเข้าตึกฉุกเฉินโรงพยาบาลยะโสธรอำเภอเมืองยะโสธรค่ะ
ตอนที่ทีมข่าวของเราไปเห็นคราบเลือดอยู่นะคะที่ทางขึ้นห้องฉุกเฉินนะคะ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่าอ๋อนักข่าวเพิ่งมาตีกันเสร็จไปเมื่อสองนาทีนี่เอง
ไปไม่ทันแต่คราบเลือดยังอยู่ครับแต่ตำรวจไประงับเหตุทันค่ะ
ก็คนที่มารุมทำร้ายร่างกายกันมีสักประมาณห้าหกคน
พอตำรวจมามันก็แยกย้ายกันหลบหนีไปอะนะคะ ที่แรกขั้นดำเอาคนเจ็บมา วันนี้ขั้นสีบอลทอง ก็นำเข้ามาว่าเป็นกลุ่มเดียวกันมา
เรื่องนี้มันเริ่มต้นที่ร้านเหล้าค่ะ
ที่หน้าร้านเหล้าในตัวเมืองยะโสธร
เป็นจุดเริ่มที่รุมทำร้ายกันก่อน
เขาตีกันกลางถนนเลยนะคะหลังร้านปิดนะคะ
ผู้กำกับสพเมืองยะโสธร

ประมาณยี่สิบกว่าไปนั่งอยู่ที่ร้านเหล้าอันเนี้ย แต่ก็มีพ่อแม่ไปด้วยนะคะ ไปกินอาหารในร้านแล้วก็ไปเจออดีตแฟนสาวมากับเพื่อนๆผู้ชายรวมแล้วห้าคน ครับ
อยู่แล้วพอร้านปิดเลยต่อยกันเลย ร้านปิด อืม
ต่อยกันหน้าร้านมาต่อยกันกลางถนน เนี่ยค่ะก็เลยเนี่ย
บาดเจ็บปากแตกพ่อแม่ก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล
กลุ่มอดีตแฟนสาวกับเพื่อนนะคะห้าคนตามไป
พอเห็นพ่อกับแม่ของคนเจ็บกำลังจะพาคนเจ็บ
ไปรักษาตัวที่ตึกฉุกเฉินก็ไปรุมทำร้ายเขาอีกที่ทางเข้าตึกฉุกเฉินนะคะ
ทำร้ายกันอยู่ได้สักประมาณสองนาทีได้ตำรวจก็มาระงับเหตุแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีนะคะ
ตำรวจสพเมืองยะโสธรออกหมายจับแล้วก็รวบตัวคนก่อเหตุห้าคนค่ะ
เป็นผู้ชายสี่เป็นผู้หญิงหนึ่งควบคุมตัวไว้ที่สพเมืองยะโสธร
เตรียมส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดยะโสธรวันนี้นะคะ
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
บุกรุกเคหสถานส่วนราชการ
เพราะว่าการก่อเหตุถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ด้านหน้านะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก
คนก่อเหตุมันบอกว่าก็ไม่ได้เข้าไปในโรงพยาบาลนี่
แค่ทางขึ้นไงแค่ด้านหน้าเอง
ศรีถนนชัย ครับ แต่ตำรวจบอกว่าไม่ได้ค่ะ สถานที่ราชการไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในตัวอาคารมันถือว่าเป็นความผิดก็แจ้งข้อหาอันนี้ไปด้วยนะคะ
ทางตำรวจสพเมืองยะโสธรบอกว่าไปถึงที่เกิดเหตุเร็วเพราะว่าเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลเขามีระบบแจ้งเหตุฉุกเฉิน
ถ้ามันไปตีกันไปมีอะไรกดปุ่มปั๊บตำรวจไปปุ๊บเลย ค่ะ เออดีฮะ คือไม่ต้องเขตสถานที่ราชการโรงพยาบาลตีกันที่ไหนก็ไม่ได้ ยังไงก็มีความผิดทั้งนั้น นะคะ